ภารกิจพิชิตความอร่อยค่ะ
ส่วนแขกรับเชิญในวันนี้ของเราเนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นสาวมาเท่
ที่มาพร้อมกับบุคลิกอันโฉบเฉี่ยวนั่นเอง
จำกันได้ไหมคะว่าเป็นใคร ถ้าจำไม่ได้ตามเดียมาเลยค่ะ
นี่เข้ามาถึงในร้านร้านน่ารักมากค่ะ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยมาถามก่อนดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง

ขอดูหน่อยค่ะ มีเมนูอะไรน่ากินบ้างคะ

น้อง หาอะไรมาให้พี่กินหน่อยสิคะ

นี่เด็กเสิร์ฟที่นี่หน้าตาดีเหมือนกันนะคะจริงๆแล้ว
มาแล้วค่ะ อันนี้อะไรอะคะ?

เมนูที่เอามาเสิร์ฟพี่อะอันนี้มันคืออะไรอะ
อันนี้เป็นกาแฟค่ะ กาแฟ nitro กับโทนิก
วิธีการกินต้องกินอย่างนี้นะคะได้ค่ะ
เปลือกส้มนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ

ทิ้งเปลือกส้มไว้ให้มันมีกลิ่นส้มด้วยอย่างงี้ป่ะ

หาก

ใช่ก็คือเป็นแบบว่าถ้าว่างก็จะทำ
แบบซื้ออุปกรณ์แบบซื้อไม้ขัดไม้ตอกตะปูลองเองหมดเลย
โอ้ท่าทางเป็นคนลุยแบบนี้เนี่ยแหละคุณผู้ชม
น่าจะเหมาะกับรายการของเราเป็นอย่างยิ่ง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีออเดิร์ฟให้ก่อนเป็นภารกิจแรก

มาแล้วค่ะภารกิจแรกของเรา
ก็คือให้เจสอ่านโจทย์อยู่ข้างหลังนี้

เพื่อที่จะเอาตัวเลขนั้นมาเปิดกระเป๋าใบนี้

อ่านออกเสียงดังข้างหลังนี้เลยค่ะ

เกษียณอายุราชการในปีนี้ หลังจากทำงานหนักตรากตรำมานานหลายทศวรรษ
ตั้งแต่เป็นคนสวนพนักงานเสมียนไปจนถึงระดับ

ผ่านมาหมดแล้ว เห็นอะไรยัง เกษียณอายุราชการหกหกสิบทศวรรษนี่อะไรนะ หกศูนย์หนึ่งแล้วกัน ตัดตัดออกไปอย่างนั้นแหละ สิบ หกศูนย์หนึ่ง

โอเค อะ เปิดดู

หกศูนย์ลองไหม อะอะ

สาม อะมาดูตัวช่วยก่อนค่ะ

และอันนี้ค่ะอีกอันหนึ่งก็คือ

มาดูสถานที่ที่ต้องไปในวันนี้กันนะคะ

เจเข้าวงการจากการเล่นภาพยนตร์กับเป้อารักษ์ใช่ไหม?

ที่เราจะจำ character เขาได้จากสีผม

เป็นแบรนด์แบบเพิ่งเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือในช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงแบบว่า

นอกจากนี้เห็นบอกว่ายุ่งและทำอะไรหลายอย่าง
ก็ยังหากิจกรรมให้ตัวเองทำอีก

ปีนหน้าผา ปีนหน้าผาค่ะ

ทีนี้มาวันนี้ค่ะเจ๊พี่เจต้องทำแน่ๆคืออาหาร
ว้าย เออคิดว่าพอได้ไหม

โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพูดแล้วว่าจะเต็มที่ขนาดนี้
เดี๋ยวไปดูกันคุณผู้ชมว่าภารกิจของเธอในวันนี้
และอาหารที่จะต้องทำนั้นคืออะไร

ถ้าไม่มั่นใจเลยสักนิดแต่เธอก็ยังยืนยันว่า
จะทำอย่างเต็มที่ให้สุดความสามารถที่มี
แล้วภารกิจครั้งนี้ของเธอจะเป็นอย่างไรต่อนั้น
มาเอาใจช่วยสาวสวยคนนี้กันต่อช่วงหน้าครับ